ไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวสิงสารสัตว์ที่ว่ากันว่ามันก็น่ารักเหมือนกัน
ถึงแม้ว่ามันจะเป็นสัตว์เลื้อยคลานก็ตาม

น่ารักจริงหรือเปล่าไปดูพร้อมกันเลยครับ
คุณผู้ชมครับหากจะพูดถึงสัตว์เลื้อยคลาน
หลายคนก็คงจะขนลุกและก็แขยงในความน่ากลัวของมัน

วันนี้เราจะลบภาพความน่ากลัวเหล่านั้นทิ้งไป เพราะเราจะพาไปพบกับเรื่องราวของสัตว์เลื้อยคลานสุดแปลก
หาดูยากที่นอกจากจะแปลกแล้วยังแอบน่ารักด้วยนะ
เริ่มกันที่ตัวแรกกับเตกู กิ้งก่ายักษ์สุดน่ารัก

เป็นกิ้งก่าจริงใช่ไหมล่ะครับเนี่ย
เอ้าทำไมถึงมีหน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูได้ขนาดนี้ล่ะครับ
น้องตัวนี้มีชื่อว่าเตกู
ใครเพิ่งเคยเห็นได้ยินชื่อก็อย่าเพิ่งตกใจไปนะครับ

เพราะเตกูเป็นชื่อเรียกของสัตว์ชนิดนี้จริง
ซึ่งเตกูเป็นกิ้งกายักษ์ชนิดหนึ่งที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ทางทวีปอเมริกาใต้
น้องสามารถกินได้ทั้งพืชและสัตว์
ไม่มีนิสัยดุร้ายแล้วก็ไม่มีพิษ
ด้วยความน่ารักของมันจึงทำให้คนนิยมนำมาเลี้ยงดูเล่นเป็นจำนวนมากนั่นเอง
สัตว์เลื้อยคลานสุดแปลกตัวต่อไป

งูสายแบ๊วสุดหายาก
ดูสายตาสุดแบ๊วคู่นั้นสิ
มันจะน่ารักเกินปุยมุย
แถมดูไม่น่ากลัวเท่างูชนิดอื่นที่เคยเห็นมาเลยนะครับ

มีชื่อว่างูงวงช้างนั่นเอง ซึ่งน้องงูเป็นงูชนิดที่ไม่มีพิษ
ว่ายน้ำได้รวดเร็วแถมยังเป็นงูที่ไม่มีนิสัยดุร้าย
น้องชอบกินปลาเป็นอาหารจะพบเห็นงูชนิดนี้ได้ในประเทศไทย
กัมพูชา มาเลเซีย และเวียดนามเป็นหลัก แต่สิ่งที่น่าเศร้าก็คืองูงวงช้าง
ปัจจุบันนั้นใกล้สูญพันธุ์แล้ว จึงทำให้พวกเราพบเห็นงูชนิดนี้ได้ยากมากขึ้น
มาปิดท้ายกันที่สัตว์เลื้อยคลานสุดแปลกหาดูยากกับงูหนูแรดงูสายแบวที่มีหงอนคล้ายพญานาค
โอ้โห เกิดมาก็เพิ่งเคยพบเคยเห็น งูมีหงอนเป็นครั้งแรกนะเนี่ย
งูชนิดนี้หลายคนชอบเรียกว่างูพญานาค เพราะมันมีหงอนบนหัวคล้ายกับหงอนของพญานาคนั่นเอง
แต่แท้จริงแล้วงูชนิดนี้มีชื่อว่างูหนูแรดตั้งหากล่ะ
ซึ่งงูชนิดนี้มีถิ่นกำเนิดที่ประเทศเวียดนาม เป็นงูที่ไม่มีนิสัยดุร้าย และเป็นงูที่ไม่มีพิษ
แถมมีหน้าตาบ้องแบ๊วและมีเขาสุดเท่จึงทำให้คนเริ่มนิยมนำงูชนิดนี้มาเลี้ยงไว้ดูเล่นมากขึ้นนั่นเอง
และทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวของสัตว์เลื้อยคลานสุดแปลกหาดูยากที่เรารวบรวมนำมาฝากทุกคนจ้า โอ้โฮ ถึงจะเป็นสัตว์เลื้อยคลานแต่ก็อยู่ในโหมดที่น่ารักว่าอย่างนั้นเถอะ เหรอ ก็แล้วแต่คนชอบ ก็ได้ ก็แล้วแต่ บางคนเขาก็ชื่นชอบสัตว์แบบ exotic ที่มันมีความแบบแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยเขานิยมเลี้ยงกันนะคะ